ไปสุดแล้วนะคะไปสุดแล้วอย่าหยุดค่ะไปต่ออีกหนึ่งที่หนึ่ง
นักเสี่ยงโชคนี่เขามากันที่นี่
นอกจากคุณจะได้ไปชมความสวยงามของโบราณสถาน
แล้วบางคนเขายังไปขอโชคขอลาบกันด้วย
ตามไปสิจ๊ะรออะไรล่ะจ๊ะ
ต้องชุดแบบนี้ที่เราไม่ได้เห็น น่ารักนะ
เด็กไงก็ใส่ชุดแต่งตัวให้มันสีสันสดใส
ว่าน้องเขาก็ใส่มาแบบไปเที่ยวอะให้มันเหมือนเป็นเซตน่ารักอะไรอย่างนี้มาที่วัดนี้เลยนะคะ
วัดเลขธรรมกิจหรือว่าอยู่เนี่ยอยู่ที่อำเภอบ้านนา
จังหวัดนครนายกคือหลายหลายคนที่เขามาตรงนี้กันเนี่ย
เขาจะมากราบไหว้ขอพรหลวงปู่เผื่อน คือเขาบอกเป็นอดีตเจ้าอาวาสที่แบบว่าโด่งดังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
แล้วนอกจากนั้นคุณยังสามารถไปเที่ยวชมความงามของอุโบสถหลังเก่าที่ตรงนี้มีต้นโพเนี่ยปกคลุม
คุณสังเกตนะต้นโพนี้จะปกคลุมอุโบสถหลังเก่าเอาไว้สวยงามมากซึ่งโบสถ์ปรกโพหลังนี้
นี่เข้าไปกราบไหว้กันในสาลาไอ้ไข่
เป็นการแบบไปขอโชคขอลาบกันด้วย
เขาก็เชื่อกันว่าความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่นี่แหละ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนยังไงก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
ไม่ว่าจะอยู่ที่วัดไหนจังหวัดไหนก็ขอได้
ก็เข้ามาขอพรแล้วก็มาจุดทูปลุ้นโชคลุ้นลาบกันแบบนี้แหละค่ะ
ส่วนหนึ่งของนักท่องเที่ยวบรรดานักเสี่ยงโชค
เขาก็จะนำอายุของโบสถ์ไปเสี่ยงโชค
บางคนบอกว่าอายุอย่างเดียวไม่พอจุดไปด้วยเลย
จุดกันไปคุณรู้ไหมเมื่อวานที่ดิฉันลองจุดอะ

กี่ชั่วโมงมันจะไม่หลายชั่วโมงหรอกแต่มันเหมือนประมาณแบบเกือบชั่วโมง
ก็ต้องปล่อยให้เขาค่อยมอดเนื่องจากว่าทูบแบบนี้จะมีความหนา

โอ้นี่ไงหากิจกรรมทำไป
ใช่เพราะว่าไม่งั้นนะคุณรอเนี่ยคุณก็อาจจะจุด

คุยกันอธิษฐานจิตหรือเดินดูรอบวัดก่อนก็ได้
นะคะเนี่ยบางคนเขาก็บอกว่าเขาได้
ตัวเลขจากทูบเสี่ยงโชคที่เขาเนี่ย
จุดเองแล้วก็ออกไปแผงลอตเตอรี่เมื่อกี้ที่เราเห็นกันเนี่ยนะ

ส่วนใหญ่เลขที่ขายดีของแผงที่ที่วัดแห่งนี้เนี่ย
ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของอายุของโบสถ์เก่าแก่
ที่เขาเอาไปตีความกันนะคะ
จริงเวลาเราไปวัดเรามักจะซื้อ

บางคนก็จะหาเลขหรืออะไรที่มันมีความใกล้ตัว
แล้วก็ซื้อติดไว้เผื่อจะโชคดี
คิดอย่างนี้แบบว่ามีเอาไว้ติดตัวอุ่นใจ

กลายเป็นว่างวดนี้โอ้โหมีเป็นสิบใบเลย
แค่วัดนั้นหน้าเซเว่นก็อุ่นใจ
เพราะฉะนั้นลงทุนแต่พอดีนะด้วยความเป็นห่วงถึงบอกแบบนี้